นอนครับกระแสของ ข่าว
ยังพุ่งเป้าไปที่ประเด็นข้อสงสัยต่างที่เกิดขึ้นในคดีคุณแตงโมตกน้ำเสียชีวิต
ใช่ค่ะ ค่ะ คลิปอีกคลิปหนึ่ง ออกมา ออกมาหลังจากคุณแตงโมตกน้ำไปแล้วสองชั่วโมงครึ่ง
คนเหล่านี้ไปอยู่ที่อู่เรือครับคุณกระติกคุณปอคุณแซน
แล้วก็มีการตามคุณโบไทรอัมคิงดอมมาสมทบตามคลิปนี้คุณผู้ชม
โอ้โหวันนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีการออกมาชี้แจง ฟังได้บ้าง
ตัดตกได้บ้างยังต้องสงสัยอยู่อีกเยอะนะฮะ
ดูคลิปวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมครับจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่อู่เรือ
ทุกคนที่ลงเรือในวันเกิดเหตุนะครับวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากคุณแตงโมนิดานะฮะตกสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพญา
เวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเราดูไทม์ไลน์กัน
ปรากฏว่าทุกคนกลับมาที่อู่เรือเวลาตีหนึ่งสิบนาทีครับ
ของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วมันข้ามวันใหม่แล้ว นะฮะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเวลาหลังจากที่คุณแตงโมตกน้ำไปแล้วสองชั่วโมงครึ่งครับคุณผู้ชมครูวราพรครับ
ตามที่แม่ของคุณแตงโมบอกว่าไม่เจอคุณกระติก
เพราะว่าคุณปอคุณแซนและคุณกระติก
กลับมาที่อู่เรือนะฮะแล้วมีการโทรไปตามคุณโบ
จากนั้นมีการกระจายข่าวให้คุณบีมสลันยูนะครับ
รวมถึงอีกหลายคนเนี่ยทราบ
เพื่อจะขอขอแรงให้เอาเจ็ดสกีออกตามหาคุณแตงโม
และภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นคุณปอเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่ฮะ
คุยโทรศัพท์มือถือเหมือนมีการติดต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในเวลาตีหนึ่งสิบเก้านาที
ถัดจากนั้นไม่กี่นาทีตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีครับคุณผู้ชมครับ

ไม่รู้ใครขึ้นไม่รู้ใครลงบ้าง
เดินออกมาคุยกันหน้าประตูอู่เรือ
มีผู้ชายเป็นคนขับครับถอยรถแล้วก็ขับออกไป
ไปต่อนะครับตีหนึ่งสามสิบเก้านาที
คุณกระติกคุณโบไทรอัมคิงดอมกับผู้ชายอีกหนึ่งคน
ออกมายืนคุยกันที่หน้าอู่เรือ ทั้งคุณกระติกคุณโบไทรอัมคิงดอม
ยืนคุยโทรศัพท์ทั้งสองคน ตีสองห้าสิบสามนาทีครับ
เห็นคุณกระติกกับเพื่อนผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงสองคน
เดินออกมาจากอู่เรือแล้วก็ไปที่รถของคุณแตงโม
จากนั้นคุณกระติกก็ขับรถของคุณแตงโมออกจากอู่เรือไปตอนตีสองห้าสิบห้านาที
โดยช่วงเวลาที่กล้องวงจรปิดของอู่เรือบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยนะครับ
มันไม่ตรงฮะ ไม่ตรงยังไงอะ
ไม่ตรงกับที่คุณกติกไปแถลงข่าวบอกว่าก็หาแตงโมอยู่ยันตีสี่จำได้ไหมครับ

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับสิ่งที่คุณกระติกแถลงข่าวไปนั้น
ยังคงมีช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับเวลาที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดที่ผมไล่เรียง

หลังจากนี้คุณกติกคงต้องออกมาชี้แจงอีกแล้วคงต้องฟังตำรวจไปด้วยครับคุณวราพร